ครับวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีการประชุมกันนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานประชุมนะครับวาระสำคัญมากมากวันนี้นะฮะ
ค่ะ ก็คือการพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
เนื่องจากพบตรท่านปัจจุบันเนี่ยบิ๊กแป๊ะพลเอกจากทิพย์ชัยจินดาจะเกษียณอายุในปีนี้แล้วสามสิบกันยายนนี้จะเกษียณ
ตกลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ประชุมกตชนะฮะ
ประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่มีการพิจารณากันนะครับ
มีมติเป็นเอกฉัน แต่งตั้งให้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
ถือว่าจะเป็นผอบตรคนที่สิบสองนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ท่านทำคดีน้องชมพู่ด้วยนะครับ

เกิดเมื่อยี่สิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ
เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ
อายุท่านเนี่ยก็จะห้าสิบเก้าปีนะครับ

แล้วก็จะขึ้นมาเป็นพบตรคนใหม่

ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ
รุ่นเดียวกับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์

เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่สามสิบหก
รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรนะฮะ

ผลงานการปราบรามที่เป็นที่จดจำของประชาชนนะครับ
ก็คือการไปร่วมภารกิจในการจัดการกับคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงที่โคราชนะครับ
บิ๊กบัตก็เป็นหนึ่งในทีมที่ไปจัดการกับคนร้ายด้วยนะครับ
ในการเข้าไปควบคุมแก้ไขสถานการณ์กับพลตำรวจเอกจากทิพย์

ตอนนั้นก็จะบัญชาการเหตุการณ์แล้วก็ทำงานคู่กันตลอดนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่เคยบอกเอาไว้ว่า
หลังจากเหตุการณ์นี้นะไม่มีใครเป็นฮีโร่ในครั้งนี้

เพราะทุกหน่วยที่มาปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่เนี่ย
ทุกคนได้รับบทเรียนแล้วก็การสูญเสีย
กำลังใจหรือว่าคำโวยพรต่างเนี่ยตำรวจขอขอบคุณ
แต่เรื่องการยกให้เป็นฮีโร่ไม่ขอรับนะฮะ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ยังเป็นตำรวจที่ไปเกาะติดคดีน้องชมพู่

นี่ฮะเดี๋ยวท่านก็จะมารับตำแหน่งต่อแล้ว

แต่คดีน้องชมพู่ตอนนี้ยังรอการสะสางอยู่